ใช่ก็คือในอันนี้อันนี้คือแบบเห็นเลยและเห็นหน้าผู้ชายชัดเจน แต่ว่าดันเบลอหน้าผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีส้มที่หนูเอาไว้ทำมาหากินที่หนูที่หนูเอาไว้ขายของในอาชีพก่อนหนูจะขายขนมได้แต่ละกระปุกก่อนหนูจะได้เงินมา แต่เขาเอาไปทำแบบนี้มันมันสร้างความเสียหายมาก หนูเข้าใจนะคะ ว่าทุกคนต้องการทำมาหากิน ต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ในโลกแบบนี้ในสังคมแบบนี้ แต่ว่าโอลิฟคิดว่าการที่ทำให้คน
เดือดร้อนแล้วมันไปในทางแง่ที่เสื่อมที่มันลบ แล้วถ้า ถ้าคนที่โอลิฟรักมาเห็นแบบนี้ หรือมารู้ว่าหรือมาเห็นภาพแค่ต่อมันไม่ใช่หนูอยู่แล้ว แต่ว่าการที่เขาพยายามจะทำออกมาเพื่อให้มันเป็นแบบนั้น เขาจะรู้สึกยังไง จากตอนนี้นะคะทั้งกระแส TikTok หลายล้านวิวเลยมีคนเอาไปคลิปแล้วพาดหัวว่าโอลิฟมีคลิปหลุด หรือว่า

ความเดือดร้อนให้คนอื่นหากินหากินโดยที่ใช้วิธีไม่สุจริตถือว่ามันไม่ถูกต้องมากมากด้วยค่ะเพราะประเทศไทยก็ไม่ได้รองรับแล้วก็อาจจะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวกับลิฟต์ประเด็นคือใช้ชื่อโอลิฟต์เหมือนใช่ประเด็นคือเขาใช้ชื่อหนูใช้รูปเอ่อใช้รูปหนูอันนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าผู้ชายคนนั้นคือใครแล้วหนูรู้แล้วว่าคนใน
คิดเป็นใคร หวังว่าเขาจะหยุดนะคะ เพราะว่าเขาก็ทำ OnlyFans อยู่แล้ว เราไม่ยุ่งเรื่องของใครอยู่แล้ว หวัง ว่า ดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนค่ะ หวังว่าถ้าเขารู้ก็ขอให้หยุดนะคะ หยุดแล้วก็จะยังดำเนินคดีค่ะ เพราะว่ามันมันเสียหายไปแล้ว มันเขาทำไปแล้แต่ว่าตอนนี้จะ ดำเนินคดีไหมคะ แล้วถ้าหยุดแล้วยังจะดำเนินไหมคะวด้วย เขา ทำไปแล้วด้วยค่ะ มัน